กำลังจะไปสำรวจต้นไม้เพื่อที่จะไปตัดแต่ง

แล้วได้กลิ่นได้กลิ่นเหม็น
ก็เลยแบบตามดูซิว่ากลิ่นมันมาจากไหนไปแหวกแหวกดูปรากฏว่าสิ่งที่เขาเจอ
หมาตาย เฮ้ย ไม่ใช่ศพเลยล่ะ ศพคนนี่แหละขึ้นอืดเลย
ตกใจไหมล่ะเจอแบบนี้ พังงะเลย นะคะ โอ้โฮ
นอนอืดอยู่เกาะกลางถนนคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมา สองสามวันแล้ว
เนี่ยค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยค่ะ
ตอนประมาณเก้าโมงครึ่งตำรวจสนบางเขนได้รับแจ้ง
บอกว่ามีศพอยู่ที่เกาะกลางถนนผนโยธินหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ใกล้บ้านเราเลยเขตจตุจักรคุณนัทพงศ์ใกล้ไทยรัฐเลย
ไปตรวจสอบเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ก็ไปพร้อมกับแพทย์ทั้งอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยู
อยู่ที่เกาะกลางถนนลักษณะมันเป็นหลุมต่อหม้ออยู่
ในหลุมเนี่ยเจอศพชายหนึ่งรายสภาพขึ้นอืด
มีบาดแผลขาขวาถลอกข้อศอกแขนขวาถลอกแขนซ้ายถลอก
เสื้อยืดคอกลมสีเขียวกางเกงขาสั้นสีเขียวไม่สวมรองเท้า
ดูตัวแล้วไม่มีเอกสารอะไรติดตัวเลย
คาดว่าน่าจะอายุประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ลักษณะเนี่ยค่ะเป็นคนตัวอ้วนใหญ่นะคะ
แล้วก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม วัน
คนที่พบคนแรกก็คือพนักงานตัดแต่งต้นไม้
ของสำนักงานเขตจตุจักรนะคะ
เขาบอกว่าเขากำลังจะถ่ายรูปต้นไม้ที่เกาะกลาง
จะส่งเจ้านายจะได้เอามาตัดต้นไม้ได้กลิ่นเหม็นค่ะ
ก็ตามกลิ่นไปว่ามาจากไหนสุดท้ายตกใจพังงะ
ไปพบกลายเป็นคนนะคะเป็นศพคนเสียชีวิตตรงหลุมต่อหม้อนี่แหละค่ะ
ถ่ายรูปก่อนทำงานแล้วก็ ต้องถ่ายรูปเก็บไว้แล้วทีนี้พอข้ามมาปุ๊บก็ได้กลิ่นตอนแรกได้กลิ่นก่อนก็คิดว่าหมาแมวเพราะว่าปกติอยู่แล้วเกาะกลางจะมีพวกเนี้ยก็เลยก็เลยมองหา พอเดินแบบข้ามมาถึงฟุตบาทปุ๊บก็ขึ้นปุ๊บเราแงะไปเห็นเขาทีแรกคิดว่าเขาแค่หลับ
แต่พอเห็นแมลงวันก็เลยวิ่งเลย
ทำไมเขามาอยู่ตรงนี้ได้นะคะ ก็น่าสงสัยเออ ใช่
แล้วก็มีร่องรอยถลอกด้วยที่แขนซ้ายขวาเนี่ยนะคะ
ร่างของเขาเนี่ยขอเรื่องของการเสียชีวิตก่อน
ตำรวจเขาก็ถามคนใกล้นะคะบอกใกล้เคียง
บอกว่าไม่มีใครเคยเห็นผู้ชายคนนี้มาก่อนนะ
เดี๋ยวก็จะต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดไปดูนะคะ
ว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วทำไมถึงเสียชีวิต
จากอุบัติเหตุหรือว่าจากอะไรกันแน่
ส่วนร่างของผู้ตายตอนนี้มูลนิธิร่วมกระตันยู

เดี๋ยวก็จะต้องไปตรวจสอบว่าผู้ตายเป็นใคร
มาจากไหนถึงมาเสียชีวิตตรงจุดนี้
เพื่อที่จะได้ติดต่อญาติให้มารับศพด้วยค่ะ